สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

วันนี้คุณแม่เอาใจแม่บ้านรุ่นเยาทั้งหลาย
เพราะเราจะมีเชฟตีอินเทรนด์นะคะ

เป็นเชฟก็ดีเล่นดนตรีก็ได้
และที่สำคัญงานนี้คิ้วสุดอะ
ถ้าจะคิ้วขนาดนี้นะคะคุณแม่คะ

แม่บอกเชฟด้วยนะว่าขอเมนูง่าย
แล้วแบบเด็ดคือเครื่องไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย

ไม่แล้วเมนูง่ายๆ โอ้ยตอนนอนนะแม่นึกถึงแต่หน้าเชฟแบงค์ตลอดเลย แม่คะ
คะลูก อันนี้ไม่ได้ปรึกษาเรื่องงานแล้วนี่คะแม่

คือเอาเป็นว่าไปเจอตัวจริงเขาดีกว่า

เชฟกระทะหล่อ

อืม เชฟกระทะหล่อ

จบการศึกษาจากเลอกระดองเบอร์ดุสิทธานี
และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหารให้กับร้านอาหารต่างๆ
ขอต้อนรับเชฟแบงค์เชฟตีหน้าใสเวลาอ่อน

ที่มาพร้อมกับเมนูสุดแซ่บเสมอ
มาวันนี้เชฟมาด้วยความคิดถึงเหล่าแม่บ้านประจำบาน
แถมยังพกพาเมนูง่ายมาฝากอีกด้วย

ไปพบกับเชฟแบงค์กันเลยค่ะ
ขอต้อนรับเชฟแบงค์ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ

ไม่เจอกันนานแล้วดูสดใสจังเลยนะครับลูก
ดูดีอย่างนี้ทำไมไงทำอะไรมาคะ

แม่เนี่ย
นี่เห็นในเฟซบุ๊กนะ
ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่ารับสอนทำอาหารแล้วด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะแม่เขาร่วมกันกับโรงเรียนสอนทำอาหารเลยนะ

เอาเนื้องานค่ะอย่าไม่เอาเนื้อตัวค่ะ

ยังสอนทำอาหารแต่ว่าเป็นงานอดิเลกมากกว่าครับ

เพิ่งจบโปรเจคที่เป็นที่ปรึกษาร้านอาหารครับก็คือ
ก็ต่อจากนี้ก็อาจจะทำร้านตัวเองจริงจัง
ดีวันนี้มาเยือนแม่บ้านประจันบานอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแม่ขอเมนูแบบอร่อยแบบง่าย
อ้าวคุณแม่บ้านที่รออยู่ทางบ้านจะได้เตรียมจดเตรียมทำกันเมนูนั้นคืออะไรเชฟตอบให้ชื่นใจหน่อยเร็ว
เป็นเมนูทอดมันหัวปลีครับ อุ้ยดี ทอดมันหัวปลี
ดีสิไม่ต้องมาทอดเราทอดมัน ไม่ใช่อย่างนั้นแม่
และสำหรับส่วนผสมของเมนูทอดมันหัวปลีก็มีดังนี้ค่ะ หัวปลี มะนาว พริกแกง หมูสับ ใบมะกรูด น้ำปลา ไข่ไก่ แป้งสาลี
มาถึงช่วงเวลาที่เราจะโชว์เสน่ห์ปลายจวักแล้วบอกคุณผู้ชมเลยนะคะตื่นเต้นมาก ทำไมคะแม่
ครั้งนี้เนี่ยนะคะจะต้องรับเอางูพิษมาไว้ในอ้อมอก

วันนี้เดี๋ยวลูกจะต้องมาอยู่รวมทีมกับคุณแม่ค่ะ

ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นแหมน้ำเสียงดีใจเนอะ

ดีเดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ทำแบบเราก็โค้นเชฟไง
แบ่งฝ่ายนะเชฟไม่อยากจากเชฟไปเลยนะจริงนะ
ลูกคะ Oh my.

อยู่กับแม่เนี่ยไม่เจริญหูเจริญตา
แม่เจอลูกแล้วแม่รู้เลยว่าอาชีพแม่นี่มัน
ไม่ใช่ชาวนาของภูเขาแม่ เอาแบ่งกันเรียบร้อย ส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ ลงมือทำกันดีกว่า
เริ่ม เดี๋ยวเรามาแบ่งหัวปลีกันก่อนคนละครึ่งครับ โอเค
แม่จะใช้วิชาที่ลูกอะกับอภิษเคยทำอะนะทำกับเชฟโกงเขาเนาะ
เราไม่ได้โกงมันคือฝีมือใช่ใช่
แบ่งกันเหรอเชฟ ใช่ครับคนละครึ่ง คนละครึ่ง เห็นไหม เชฟเอาไปเยอะใช่นะ
ใจคิดเหมือนแม่เลยแต่แม่ไม่ได้พูดเยอะเนอะ พอมาอยู่ฝั่งนี้แล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้อะ เยอะอะ
ดูแบบว่า แล้วไงต่อเชฟ อยากจะไปตักของเขามาเลยอะ ครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับครับ

ปุ๊บแล้วไงต่อคะเชฟ

สมมุติเราไปซื้อในตลาดเราก็บอกเขาขอพริกแกงแดง

ใจลึกแม่อยากให้ ลูกเขยเอตำให้จังเลย
อาจารย์เอนะตำได้ละเอียดมาก

นี่สามีเขาอะตำพริกแกงอร่อย
แม่อย่าบอกดิ ว่าหนูมีผัวแล้วอะ

แม่ ใส่ไหม ตามชอบ พอแล้ว ใส่อีกหน่อย หน่อย เออ ได้ครับตามชอบเลยครับ ถ้าอยากเข้มข้นก็ใส่ได้เลย โอ้ตายแล้วนะคะเอาเอาละระหว่างนี้เชฟสอน
ไปนะแม่จะเอา อ๋อให้คนให้เข้ากันใช่ไหมเชฟ ครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดก่อนก็ได้ครับใบมะกรูดใส่ไปตามชอบเลยครับ แล้วค่อยทีเดียวให้เชฟใส่ก่อน

ครับใส่ประมาณครึ่งช้อนก่อน

ว่าจริงตัวพริกแกงจะมีความเค็มอยู่แล้ว
เราก็ใส่ครึ่งช้อนเท่าเขาเพราะว่าเรา หมูเยอะ กว่าไง เออ ครึ่งช้อนก่อนใช่ไหมคะแม่ได้เลยค่ะแม่ค่ะ หมูเราเยอะจริงเนาะ
เพราะว่าปริมาณค่อนข้างเยอะครับ
เด็กๆนะครูที่โรงเรียนลูกอะลาออกไปหลายคนเลยมันถามทั้งวันทำไมอะ ทำไมอะอุ้ยแม่ทำดีมากเลยอะ เนียนตอกไข่ หนูเห็นในเมืองนอกเขาทำอะแม่อย่างงี้จริง โอ้แม่ ๆระวังไข่โดนปีกกันนะ ที่เมืองนอกเขาทำอย่างงี้
จริง หนูเห็นก็ทำแม่ ไม่ชอบลูกเอ้ย โอ้โห ไข่จะบินสูงจ เนี่ยนะ
ริง ไหน texture เรากับเชฟใครต่างกัน
นี่ก็อาจจะของผมอาจจะแบบว่าเหลวนิดนึงเพราะว่าใส่หมูสับน้อยกว่า

ใช้แป้ง จากนั้นใส่แป้ง

แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติยังเหลวอยู่ก็ใส่เพิ่มได้ครับ อ๋อ

เราต้องดูกะเอาได้คุณผู้ชม

อืมปะแป้งเขาลงไปนะคะ

เพื่อให้เขาเกาะตัวขึ้นแล้วเวลาทอดก็จะกรอบด้านนอกที่ผิวเขา

ตายแล้วคลุกเคล้ากันจนนัวเรียบร้อยแล้วนะคะ

ต้องบอกว่าการปรุงรสแล้วก็สีสันของเราเนี่ยนะคะ

มันดูดีน่ากินพร้อมจะปั้นแล้วทอดแล้ว

พอทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงมือทอดและชิมกัน
ดูสิคะเชฟว่าสิทธิ์ฝีมือดีอย่างพวกเราเนี่ย

ได้แน่นอน อุ้ย ครับ